สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้

คุณผู้ชมครับในเดือนเมษายนนี้ถือว่าเป็นหนึ่งเดือนนะครับ
ที่ประเทศไทยของเรามีวันหยุดติดต่อกันหลายวันเลยทีเดียว
แต่ว่าใครที่จะเดินทางท่องเที่ยวตามจุดต่างทั่วประเทศไทย
อาจจะต้องเฝ้าตรวจสอบสภาพอากาศเป็นพิเศษหน่อยนะครับ
เพราะนอกจากเดือนนี้จะเป็นเดือนที่มีการคาดการณ์ว่า
อุณหภูมิจะร้อนระอุที่สุดในรอบปีแล้ว
เรื่องของพายุฝนฟ้าขนองพายุฤดูร้อนคือสิ่งสำคัญ
แล้วก็จำเป็นที่อาจจะต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษในระยะนี้นะครับ
เพราะว่าภาพรวมในช่วงนี้เองครับยังมีปัจจัยต่างๆมากมายเลยทีเดียวนะครับที่เข้ามา
มีบทบาทส่งผลต่อความแปรปวนลักษณะอากาศในเมืองไทยของเรา
เริ่มต้นบริเวณทางตอนบนก่อนนะครับ
ตอนนี้เองในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานตอนบนภาคกลางตอนบน
ยังคงได้รับอิทธิพลจากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากประเทศเมียนมา
กระแสลมดังกล่าวนั้นยังคงมีคุณสมบัติในการเหนี่ยวนำเอาความชื้นลอยขึ้นสู่บนท้องฟ้าก่อตัวกลายเป็นกลุ่มเมฆ
ฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้ในบริเวณดังกล่าวอย่างต่อเนื่องแน่นอน
ฝนเหล่านี้นั้นมาพร้อมกับลมกระโชคแรงฟ้าร้องฟ้าผ่า
การใช้ชีวิตในระยะนี้ยังคงต้องเพิ่มความระมัดระวังโดยเฉพาะเกษตรกรที่ต้องทำกิจกรรมกลางแจ้ง
ติดต่อเนื่องกันเป็นระยะเวลานานนะครับ
นอกจากนี้เองครับยังมีอีกหนึ่งปัจจัยที่ส่งผลต่อลักษณะอากาศ

นั่นก็คือหย่อมความร้อนครับที่ยังคงปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนอย่างต่อเนื่อง
นั่นก็หมายความว่าถึงแม้ว่าจะมีฝนตกลงมา
แต่ก็ยังคงทำให้สภาพอากาศในช่วงกลางวันในหลายจุดหลายพื้นที่นั้น
ยังคงต้องเจอกับสภาพอากาศที่ร้อนโดยทั่วไปแล้วก็ร้อนจัดในบางพื้นที่นะครับ
จากเรื่องของหย่อมความกดอากาศต่ำแล้วในบริเวณทางตอนกลางของประเทศนะครับ
ปัจจัยที่มีบทบาทต่อสถานการณ์ฝนฟ้าขนองในบริเวณตอนกลาง
ว่าจะเป็นพื้นที่ภาคใต้ตอนบนภาคกลางตอนล่าง

นั่นก็คือกระแสลมใต้รวมไปถึงกระแสลมทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับ
หอบนำเอาความชื้นจากบริเวณอ่าวไทยรวมไปถึงบริเวณทะเลจีนใต้
เข้ามาปกกลุ่มบริเวณดังกล่าวอย่างต่อเนื่อง
ถ้าหากความชื้นมากเพียงพอก็สามารถที่จะทำให้เกิดฝนฟ้าขนอง
ในบริเวณดังกล่าวได้เช่นเดียวกันนะครับ
คุณผู้ชมครับสิ่งที่น่าจับตามองอย่างที่บอกไปแล้วครับ
ในเดือนนี้นั้นถือว่าเป็นเดือนที่มีการคาดการณ์ว่า
อุณหภูมิจะไต่ระดับสูงที่สุดในรอบปี

ปัจจัยแรกก็คือเรื่องของบริเวณหย่อมความร้อนครับ
ที่จะปกกลุ่มในบริเวณดังกล่าวติดต่อเนื่องกันเป็นระยะเวลานาน
ประกอบกับเดือนนี้เองจะเป็นเดือนที่โลกของเรานั้น
หันพื้นที่เมืองไทยของเราเข้าตั้งฉากกับดวงอาทิตย์พอดิบพอดีนะครับ
โดยเฉพาะช่วงสงกรานอาจจะมีสภาพอากาศที่ร้อนเป็นพิเศษ
โดยมีการคาดการณ์ว่าอุณหภูมิจะไต่ระดับไปอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสามถึงสี่สิบสี่ องศาเซลเซียส
ดังนั้นการทำกิจกรรมกลางแจ้งต้องเฝ้าระวังรวมไปถึงต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษ

ในขณะที่บริเวณพื้นที่ตอนล่างอย่างบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามัน

ถ้าหากก่อตัวแล้วมีกำลังแรงก็จะสามารถพัฒนากลายเป็นไซโคลนครับ
เคลื่อนที่ไปบริเวณฝั่งตะวันตกของประเทศไทย

ฝั่งตะวันตกนั้นถือว่าเป็นหนึ่งพื้นที่นะครับ

เพราะว่าอาจจะมีเรื่องของฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้

การตรวจสอบสภาพอากาศในระยะนี้ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญและจำเป็น
คุณผู้ชมสามารถให้จะติดตามได้อย่างต่อเนื่องที่นี่นะครับ